ยังคงเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะครับ
คดีต่างๆจะต้องไปขึ้นกับศาลพลเรือนไม่เกี่ยวข้อง กับศาลทหารแล้วนะครับ ค่ะ
ก็มีกระแสข่าวว่ามีถูกกดดันหรือเปล่า
ทำให้ต้องมีการประกาศคำสั่งนี้ออกมา
พลเอกประยุจันทร์โอชาบอกว่าไม่ได้ถูกกดดันนะครับ
ทุกอย่างก็มองว่าสถานการณ์ภาพรวมของประเทศณขณะนี้ดีขึ้นแล้ว
ประชาชนให้ความร่วมมือมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นครับไม่จำเป็นแล้วจะต้องกลับไปใช้สารทหารเหมือนดังเดิม
ยกเว้นคดีที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ในความดูแลของศาลทหาร
และไม่มีผลย้อนหลังไปฟังคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์กันครับ
กฎหมายมีกฎหมายฉบับไหนเขายกเลิกย้อนหลังได้บ้างมีไหม อ่าไม่มีก็จบมาถามอะไรผมอะ เหมือนกับจะไปเป็นตัวแทนพูดให้เขาอยู่ได้
ยกเลิกของเก่า ก็ทำความผิดทำไมเล่า
จริงแล้วนะมันไม่ได้สำคัญมันจะขึ้นสารอะไรหรอกสำคัญแล้วมันทำความผิดหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับสำหรับคดีที่พลเรือนถูกดำเนินคดีในศาลทหารตามที่
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีการดำเนินคดีกันไปนะ
ยังค้างอยู่อีก ห้าร้อย คดี ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณา
สุจริตพลวงหรือว่าหมอหยองที่มีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
คดีของกลุ่มประชาธิปไตยใหม่ที่ฝ่าฝืนคำสั่งคสชทำกิจกรรม นั่งรถไฟไปอุทยานราชภัฏส่องแสงหากลโกง